คุณผู้ชมครับไปดูอีกกรณีหนึ่งที่ตำรวจไทยประสานงานข้ามประเทศนะครับ
ไปช่วยเหลือครูแดนเป็นครูสอนคิวบูนะฮะให้กับคนที่เล่นคิวแอคชั่น
ในประเทศไทยเนี่ยคนดังมาหลายคนแล้ว ถูกจับตัวไป ค่ะ ค่ะ
แล้วไปขังอยู่ที่ไหนที่แห่งนึงไม่รู้ที่ประเทศเพื่อนบ้าน
มีการใช้ตรวนเนี่ยนะครับล่ามเท้าด้วย
แล้วก็มีการเรียกค่าไถ่ด้วยโอ้โหเงินจำนวนมากทีเดียว
นี่เป็นหลักฐานนะครับที่ครอบครัวของนายระไม้โมริพันธ
หรือว่าครูแดนรู้จักกันในชื่อครูแดน
ท่านเป็นครูสอนคิวบูภาพยนตร์และละครชื่อดัง
ส่งมาให้ครอบครัวนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือ
อกจากนี้ยังมีคลิปเหตุการณ์ที่ครูแดนนั่งอยู่ในป่าคุณผู้ชม
นี่นี่การสอนคิวบูของครูแดงครับนี่นะครับ
ระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับคิวบูต้องผ่านมือครูแดน
นอกจากนี้ยังมีคลิปเหตุการณ์ที่ครูแดนนั่งอยู่ในป่า
มีเป็นตรวนตรวนข้อเท้าสวมอยู่นี่
แล้วกำลังพูดใครกับ พูดอยู่กับใครอีกคนไม่รู้
ข้างคาดว่าน่าจะเป็นคนที่คุมตัวครูแดน
ไว้ฮะ

มันก็ให้ผมมาเป็นตัวประกันหนี้แทนมันห้าหกเจ้าครับพี่มันมันมัน
ก็ไม่ได้บอกพ่อเลี้ยงว่าผมประกันหนี้ให้กับคนไหนครับ
ตัวประกันตายเนี่ยมันก็ยังมันก็อ้างพ่อเลี้ยงว่าไอ้
คนที่เป็นหนี้มันก็คือไม่จ่ายหนี้หนี้เป็นศูนย์
ไม่รู้ว่าเป็นหนี้เกี่ยวกับเงินส่วนอื่นที่กู้
แล้วก็เงินที่เกี่ยวกับค้ายาเสพติดด้วยพี่

แต่ถ้าผมโดนส่งตัวไปที่อื่นนี้ผมอาจจะไม่รอด
ใช่ตรงนี้มันอยู่ติดกับตลาดอยู่ติดกับวัดเลยพี่

เช็คในดาวเทียมแล้วเห็นแล้วเห็นทุกอย่างแล้ว
หลังจากทราบข้อมูลจุดกักตัวแล้ว
คุณผู้ชมครับครอบครัวก็รวบรวมหลักฐานส่งให้ตำรวจ
แล้วจุดนี้เนี่ยดูแล้วมันคล้ายกับบ้านพัก
แต่อยู่กลางป่ามีถนนผ่านเส้นเดียว
ล่าสุดแม่ของครูแดนนะครับกับเพื่อนสนิทของครูแดน
เอาหลักฐานไปยื่นขอความช่วยเหลือจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คุณแม่ร้องไห้แทบขาดใจครับคุณผู้ชมครับ
เล่าบอกว่าลูกชายเนี่ยไปประเทศเพื่อนบ้าน
จะไปหาทุนกลับมาทำภาพยนตร์เนี่ยครับที่ไปร้อง
ข้อเท้าคล้ายโดนทารุณ

เพราะว่าเขาลำบากมากทรมานมาก

รับจ้างกินข้าว
ไม่สบายก็ไม่มียากินค่ะ

ตอนนี้ก็รู้สึกเป็นห่วงลูกมาก
อยากให้ตำรวจช่วยถึงให้เร็วที่สุดถูกไหมคุณแม่ครับ

เพราะว่าเรายังไม่รู้เพราะว่าเขาอยู่ที่นั่น
ว่าปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยก็ยังไม่รู้ค่ะ
จะขอวิงวอน ท่านผู้ใหญ่สงสารช่วยดูกลับมาหาแม่ด้วย
คุณผู้ชมครับเขามาไล่เรียงเหตุการณ์เนี่ย
คือเหตุการณ์ก่อนที่ครูแดนจะโดนจับตัวเนี่ยนะครับ
มีเพื่อนชาวไทยสองคนเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวยังไงอะ
ทั้งสองคนนี้คาดว่าเป็นหนี้ยาเสพติดอยู่ ยี่สิบสี่ ล้านบาทครับ
เป็นหนี้กับกลุ่มในทุนชาติภัณฑ์
จึงลวงครูแดนไปนะครับ
จะบอกจะพาไปรู้จักกับในทุนหาเงินทำหนังดีไหม

แต่เมื่อไปพบทั้งสองคนกลับไปอ้างในทุนว่าครูแดนเนี่ย
คือผู้จะเอาเงินยี่สิบสี่ล้านบาทเนี่ยนะครับ
มาให้ก็เลยถูกจับตัวเป็นตัวประกันแล้วสิ
ต่อมาเมื่อในทุนทราบว่าครูแดนไม่เกี่ยวข้องกับหนี้ ยี่สิบสี่ ล้านบาทนะครับ
ก็เลยส่งข้อความไปเรียกเงินสี่แสนบาทกับครอบครัวแทนนะครับ
อย่างไรก็ตามหลังจากครอบครัวยื่นเรื่องแล้วนะครับ
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งท่านมีประสบการณ์ในการให้ความช่วยเหลือคนไทยกลับจากประเทศเพื่อนบ้านใช่ไหมฮะ

ล่าสุดเนี่ยท่านชี้แจงแบบนี้บอกว่าได้ประสานไปยังตำรวจเมียนมาแล้ว
อยู่ระหว่างดำเนินการส่วนเพื่อนชาวไทยสองคนที่เป็นต้นเหตุ
ให้ครูแดนถูกคุมตัวเนี่ย ไปตรวจสอบประวัติเพราะว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
และการค้าอาวุธจริงครับคุณผู้ชมจริง
แต่ขณะนี้เนี่ยยังกบดานอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านครับ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดการช่วยครูแดนกลับประเทศไทยครับ
ค่ะ